มาติดตามไฮไลท์วันสุดท้ายของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ฟุตบอลชายในรอบชิงที่สนามกีฬากลางอบจบุรีรัมย์นะครับเขากระโดงสเตเดียมเดิมนั่นแหละครับ
นครสวรรค์ชุดสีแดงพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียวแต่ว่าไม่สามารถยิงประตูทางนครราชสีมาได้
จบ เก้าสิบ นาที ศูนย์ศูนย์ ครับต้องดวลจุดโทษปรากฏว่าโคราชครับยิงแม่นกว่าเอาชนะไปได้
สกอร์ สี่สอง ก็คว้าแชมป์ไปครอง
ส่วนสีสันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับก็ยกให้ทีมแชมป์แฮนด์บอลชายหาดหญิงครับ
ทีมกรุงเทพมหานครแต่งหน้าทำผมจัดเต็มเลยครับโอ้โหสวยจริงๆครับ
ฝีมือของผู้เล่นหมายเลขสี่น้องแบมนะครับอังคณา วงศาสนนะครับ
ในวัยสิบเจ็ดปี มีดีกรีทีมชาติไทยก็แปลงโฉมนะครับ
เพื่อร่วมทีมจนสวยสมใจดูแล้วก็เอาดีทางด้านนี้ได้เลยครับ

เจ้าตัวยอมรับนะครับว่าชื่นชอบเรื่องของการแต่งหน้าเป็นชีวิตจิตใจ
โดยศึกษาผ่านยูทูปจนชำนาญประกอบกับฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ย
อยากจะเรียกกระแสกีฬาแฮนด์บอลชายหาดจึงได้รับโอกาสในการโชว์ฝีมือครั้งนี้ครับ
แล้วก็เริ่มมาเขียนเองบ้าง
ค่ะก็ดีนะคะมันเหมือนเป็นการโปรโมทกีฬาของเราเองด้วยค่ะ
มันเหมือนเป็นสีสันเล็กน้อยให้กับว่ากีฬาของเราด้วยค่ะ
สรุปนะครับเหรียญกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ร้อยสี่สิบสามเหรียญทองบุรีรำเจ้าภาพได้ไปสิบเอ็ดเหรียญทอง
ซึ่งจะมีวิธีปิดในช่วงค่ำวันนี้ครับ